ครับดีเจมะตูมนะฮะดีเจมะตูมตอนนี้หายจากโควิด
สิบเก้า แล้ว วันนี้ไปพบพนักงานสอบสวนสน.ค่ะ ทุ่ง
มหาเมฆนะครับหลังจากที่ถูกแจ้งข้อหาถูกออกหมาย
เรียกเอาไว้นี่คือภาพของดีเจมะตูมในวันนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
สิบสามนาฬิกาตามที่ได้นัดหมายกับทางตำรวจเอาไว้
มะตูมนี้มาตรงเวลาเป๊ะเลย ค่ะ
วันนี้มาที่สอนอทุ่งมหาเมฆนะครับท่านผู้ชมครับ
เพื่อมารับทราบข้อกล่าวหาต่าง
หลังจากที่ก่อนหน้านี้ติดโควิดสิบเก้านะครับ
จากการจัดงานปาร์ตี้วันเกิดที่โรงแรมนะฮะ
แล้วก็นำไปสู่การติดเชื้อของผู้คนหลายคนเป็นกลุ่มก้อนนะครับ
ก็เข้าไปพบพนักงานสอบสวนอยู่สักสามสิบนาทีนะครับ
หลังจากนั้นดีเจมะตูมพร้อมกับทนายความได้ออกมาให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนนะครับ
บอกว่าหลังจากที่ติดโควิดสิบเก้าไปตั้งแต่ต้นเดือนมกราคมนะครับ
ตอนนี้ก็อาการหายดีแล้วนะครับ
วันนี้มาพบพนักงานสอบสวนตามหมายเรียกนะครับ
ประเด็นเกี่ยวกับข้อกล่าวหาทางกฎหมายเนี่ยทนายความส่วนตัวของดีเจมะตูมบอกว่า
วันนี้เจ้าหน้าที่แจ้งข้อกล่าวหากับดีเจมะตูมเนี่ย
สรุปแล้วคือหนึ่งข้อหานะฮะ
เป็นข้อหาเรื่องการฝ่าฝืนพรกรฉุกเฉิน
เรื่องการห้ามชุมนุมและมั่วสุมนะฮะ
ซึ่งมีโทษจำคุกไม่เกินสองปีหรือปรับไม่เกินสี่หมื่นบาท

ส่วนข้อหาที่เกี่ยวข้องกับพรบโรคติดต่อ
จากการสอบสวนของเจ้าหน้าที่พบว่ายังไม่เข้าข่ายการกระทำความผิดนะครับ

ส่วนรายละเอียดต่างที่เกิดขึ้นในงานปาร์ตี้
มีใครร่วมกี่คนแบบไหนอะไรยังไง
เรื่องนี้ทางดีเจมะตูมและทนายความบอกว่าไม่ขอเปิดเผยนะครับ
เนื่องจากถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการสอบสวนของรูปคดีนะครับ
แล้วก็มีการชี้แจงไปก่อนหน้านี้แล้ว
นี่นะฮะดีเจมะตูมบอกว่าได้ยอมรับสารภาพตามข้อกล่าวหาที่เจ้าหน้าที่แจ้งนะครับ
และจะให้ความร่วมมือกับทุกฝ่าย
ขณะเดียวกันนะครับก็บอกว่าหลังจากที่ชี้แจงหมดแล้วในวันนี้เนี่ย
จากนี้ไปขอให้เป็นไปตามกระบวนการของศาลในการวินิจฉัย
ผลมาอย่างไรก็พร้อมจะยอมรับ
ซึ่งสารท่านมีผลพิพากษามาแล้วนะครับเดี๋ยวท่านรอฟังนะครับ

ดีเจมะตูมบอกว่าสภาพจิตใจตอนนี้เนี่ย
ถือว่าได้เจอเรื่องที่แย่ที่สุดในชีวิต

ผู้สื่อข่าวเราบอกว่าเสียงนี่สั่นเคลืออย่างแบบโอ้โหเห็นได้ชัดเลย
คือต้องบอกว่าประเด็นนี้ดีเจมะตูมโดนโจมตีหนักมากตั้งแต่ติดโควิด
และมีการขุดคุยว่าไปติดจากไหนเริ่มจากอะไรแบบนี้ค่ะ
บอกว่าเป็นบทเรียนราคาแพงที่ไม่มีวันลืม
ก่อนหน้านี้มะตูมก็เคยยอมรับว่าไม่ต้องโทษใครหรอกเป็นเพราะตัวเขาเองนี่แหละถ้าไม่จัดงานวันเกิดวันนั้นก็คงไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ ดีเจมะตูมยืนยันว่าจากนี้ไปจะใช้ชีวิตอย่างมีสติและระมัดระวังมากขึ้น
พร้อมกับขอโทษสังคมและทุกฝ่ายที่ทำให้เดือดร้อน
รับว่าเรื่องนี้คือผลของการกระทำของตัวเองที่ก่อขึ้น
และพร้อมที่จะยอมรับผลของเรื่องนี้ไม่ว่าจะออกมาอย่างไร
มันเป็นสิ่งที่ตูมก่อไว้แล้วตูมควรได้รับมันนะครับ
จริงตูมถามว่าตูมไม่มีสิทธิ์ที่จะมาโอเคหรือไม่โอเคกับคนที่ออกมาไม่พอใจกับเหตุการณ์ครั้งนี้ครับ
มันเป็นผลจากการกระทำของตูมเอง
ซึ่ง ตูมพร้อมที่จะรับชะตากรรมทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นต่อไปจากนี้อยู่แล้วครับ
มันจะเป็นบทเรียนราคาแพงที่สุดในชีวิตของตูมที่ตูมไม่มีวันลืมนะครับ
และตุ้มต้องระมัดระวังและมีสติต่อไปมากขึ้นในอนาคตครับ
ส่วนอาการติดเชื้อจากโควิดสิบเก้านะครับ
ดีเจมะตูมยืนยันว่าแพทย์เนี่ยตรวจทั้งหมดเนี่ยสองครั้งผลเป็นลบหมดแล้วนะฮะ

สามารถกลับไปใช้ชีวิตได้ตามปกติในช่วงเวลานี้แล้วนะครับ

ล่าสุดครับศาลแขวงพระนครใต้พิพากษาแล้วนะครับ
เพราะว่าหลังจากที่มาพบพนักงานสอบสวนรับทราบแล้วก็สารภาพตามข้อกล่าวหา
พนักงานสอบสวนก็นำส่งฟ้องศาลเลย

ก็พิพากษาว่าดีเจมะตูมมีความผิด
ตามพรกรฉุกเฉินตามที่พนักงานสอบสวนได้แจ้งข้อหานะครับ
มีโทษจำคุกสองเดือนปรับสองหมื่นบาทนะฮะ
โทษที่สารท่านพิพากษาลงโทษนะครับ
โทษจำคุกสองเดือน ปรับสองหมื่นบาท
จำเลยให้การรับสารภาพลดโทษกึ่งหนึ่ง
เหลือจำคุกหนึ่งเดือนปรับหนึ่งหมื่นบาท
แต่ดีเจมะตูมไม่เคยได้รับโทษจำคุกมาก่อนนะครับ
โทษจำคุกจึงให้รอการลงโทษไว้หนึ่งปี

ซึ่งจำเลยต้องมารายงานตัวต่อเจ้าหน้าที่คุมประพฤติ
เดือนต่อครั้งเป็นเวลา๑ปีนะครับ
และห้ามมีให้ไปร่วมชุมนุมหรือทำกิจกรรมหรือมั่วสุม
ในสถานที่แออัดในลักษณะเช่นเดียวกับการกระทำความผิด
ในคดีที่เกิดขึ้นในคดีนี้ภายในกำหนดสามเดือนด้วยกัน
นี่นะฮะสารท่านก็พิพากษาเรียบร้อยในวันนี้นะครับ